ต้องบอกแบบนี้นะคะว่านับวันรอได้เลยนะคะ
สำหรับผลงานอัลบั้มเดี่ยวของเธอนะคะ
กันยายนนี้ได้ดูกันแน่นอนค่ะ

ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าปล่อยตัวอย่างออกมาเรียกน้ำย่อยแล้วล่ะค่ะ

ทึกแล้วก็ลี้ลับมากลุ้นกันจริงคุณผู้ชมนะคะ

ฉันเองก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ

ว่าต้องมีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนนะ
อย่างที่ทราบกันนะน้องลิซ่าเขาเต้นเก่งค่ะ
เรื่องความร้อนแรงเนี่ยเธอต้องยืนหนึ่งแน่นอนค่ะ

ดันแฮชแท็กนะคะลาลิสาโซโล่เนี่ยค่ะ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีเลยล่ะค่ะ
รวมไปถึงนะคะก็ทำให้เธอแบบขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในยูทูปนะคะ

ตัวอย่างสั้นแค่ ยี่สิบห้า วินาทีคุณผู้ชม

แป๊บเดียว ห้า ล้านวิวไปแล้วล่ะค่ะ

ส่งคอมเมนต์กำลังใจเพียบเลยค่ะ

เพราะว่าเราก็ลุ้นแล้วก็เป็นศิลปินที่ดังระดับโลกจริง
รอมานานนะคะอัลบั้มเต็มชื่อดีนะลาลิสา

เห็นแบบนี้ก็ภูมิใจนะพี่แจ๊คเนาะเด็กไทยเนาะ